รังพึ่งรังต่อรังแตนอยู่ในพื้นที่ระแวกบ้าน
อยู่ในบ้านอยู่แถวบ้านอย่าไปไว้วางใจ
แจ้งเจ้าหน้าที่มาทำลายซะมาจัดการซะ
อย่าไปกลัวว่าจะเป็นบาปเป็นกรรม

ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเหมือนบ้านหลังนี้ที่ปราจีนบุรี
เมื่อวานนี้เราก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับ
เพราะว่าบ้านที่หมู่บ้านคลองกลางอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย
มีเด็กเล็กอยู่สามคนนะฮะ
แล้วปรากฏว่าอยู่ดีนะครับ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยลมพัดแรงนะครับ
รังต่อต่อหัวเสือด้วยมันก็แตก
เหมือนกิ่งไม้ร่วงลงไปโดนรังต่อค่ะ
ใช่ไล่ต่อยเด็กในบ้านซะ
คนเนี่ยเสียชีวิตไปคนหนึ่งนะครับ
ขวบนะอีกสองคนเนี่ยสามขวบกับขวบครึ่ง
ดูภาพเหตุการณ์ในวันนั้นก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ทำเป็นกราฟิกให้เข้าใจกันง่ายนะฮะ

นายสมจิต ภูมิศิลาซึ่งเป็นตาของเด็กที่ถูกตัวต่อหัวเสือรุมต่อยเนี่ย
บอกว่าวันเกิดเหตุคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นหลานสองคนคือเด็กหญิงกล้าตะวันภูมิศิลา
หรือว่าน้องตะวันอายุหกขวบ
กับเด็กชายธิรชัยสิงหลาตระกูล

ทั้งสองคนเล่นกันอยู่ที่ลานหน้าบ้าน

กระทั่งประมาณบ่ายสามนะครับ
มีลมพายุพัดมาอย่างแรง
เด็กทั้งสองก็เห็นว่าท่าทางฝนจะตกแน่

แล้วก็พากันกลับบ้านซึ่งอยู่ข้างกันนะฮะ
ก็ขี่จักรยานไปนะครับ

เด็กชายธิรชัยคนน้องที่อายุสามขวบก็เดินนำหน้า
ส่วนเด็กหญิงกล้าตะวันคนพี่อายุหกขวบขี่จักรยานตามหลัง

พอออกจากบริเวณบ้านของตาทวดได้ไม่ถึงสิบเมตร
ไปถึงจุดที่ปลูกต้นโมกเอาไว้แล้วก็ต้นไผ่คู่กันอยู่นะ
ปรากฏว่าขณะนั้นลมพัดแรงมากทำให้กิ่งไม้ไผ่
ฟาดไปถูกรังต่อหัวเสือที่อยู่ที่ต้นโมก
สูงกว่าระดับพื้นประมาณหกเมตร
รังต่อหัวเสือที่มีขนาดใหญ่กว่าหม้อแกงก็แตกออก
แล้วต่อหัวเสือฝูงใหญ่มันหล่นลงมากับพื้นด้วยนะ
เป็นจังหวะเดียวกับที่หนูน้อยวัยหกขวบกับสามขวบ
มาถึงตรงจุดนี้พอดิบพอดีเลยแบบนี้ฮะ
ต่อหัวเสือทั้งฝูงนะครับจำนวนนับไม่ถ้วน
ก็เลยรุมต่อยเด็กทั้งสองคน
เด็กชายธิรชัยนะครับที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยรีบวิ่งหนีก่อนเลยนะครับ
ส่วนเด็กหญิงกล้าตะวันก็ทิ้งจักรยานแล้วก็วิ่งตามน้องชายไป
แต่ระหว่างทางโอ้โหโชคร้ายจริงคุณเขียนมาสอน
น้องหกล้ม ต่อหัวเสือทั้งฝูงก็เลยบินรุมไปต่อยอีกนะครับ
เด็กทั้งสองคนก็พยายามวิ่งกลับเข้าบ้านที่อยู่ติดกันให้ได้
ขณะนั้นคุณยายเลี้ยงหลานวัยขวบเศษอยู่อีกคนนึงอยู่ที่บ้าน
เห็นหลานแล้วแล้วก็เห็นต่อหัวเสือวิ่งแบบบินตามไล่ต่อยหลานมา
รีบพาหลานเข้ามุ้งให้มุดเข้ามุ้ง
แต่ต่อหัวเสือมันก็ตามเข้ามาในมุ้งอีก
ก็เลยต่อยสี่คนเลยหลานสามคนกับยายอีกคนนึงนะครับ
แต่ว่าน้องกล้าตะวันเนี่ยโดนรุมต่อยมากที่สุดนะครับ
เขาก็จะกลับบ้านฝนว่าฝนจะตกเขาก็ขี่รถออกมากันสองคน มาถึงเนี่ย
อยู่ข้างบนเนี่ยลมมันพัดมันตกลงมา มันต่อย รถจักรยงกยานทิ้งหมด วิ่งกัน ล้มวิ่งกันเข้าไปในบ้าน ยายก็เอาเข้าไปในบ้าน เอายัดเข้าในมุ้ง มันก็ตามถึงมุ้งในมุ้งอีกเต็มไป
เยอะมากกระจุกใหญ่มากเลย รังต่อนี่ใหญ่ขนาดไหนครับ ขนาด แล้วมันแตก เอาออกมาก็เอาผ้า ปูที่นอนทับไว้
แล้วมันปล่อยมัน พอมันเริ่มไปตอมไฟหนีตรงข้างจากที่อยู่
ก็พาหลานออกมามาก็
พออาเขาอยู่เขาก็พาไปโรงพยาบาล

ผมรู้ว่ามันมีผมแกล้งกู้ภัยแล้ว
มาจัดการแล้วเพราะว่าตัวนี้มันร้ายแรงมากผมก็รู้
พอมันเป็นแบบนี้มันเสียหายมาก

บอกง่ายคือลูกหลานเราอะเนาะ
แล้วพอหลังเกิดเรื่องนะคะคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมาหน่วยกู้ภัยก็เข้าไปทำลายรังต่อหัวเสือแล้วนะคะ
นักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปอะค่ะก็บอกว่ามันยังไม่หมด
ต่อหัวเสือมันยังมีอยู่บ้างอะค่ะมันก็ยังบินบินเดินเดินอยู่ตามพื้นบ้าน
นักข่าวที่ลงพื้นที่ไปบอกว่ามันยังบินมาทักทายอยู่ใกล้เลยก็ภาวะนักข่าวเราก็ภาวะ
มันก็คงหารังของมันไม่เจอ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมสัมภาษณ์มันบินมาเห็นไหม มันมาใกล้ๆเนี่ยเนี่ย มันยังมีอยู่บ้าง โอ้โห
แต่ถ้าไม่มีรังเดี๋ยวมันก็ไปหมดแล้วฮะแต่ว่าการทำลายรังต่อรังพึ่งอะไรพวกนี้ถ้าจะเอาที่แบบมันไม่ค่อยมีฤทธิ์มากเนี่ย
เข้ากลางคืนเจ้าหน้าที่ก็เลยไปกลางคืนเมื่อคืนนี้ ใช่ค่ะแล้วก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาเชี่ยวชาญนะคะ
ส่วนคุณยายของเด็กนะคะนางบัวหอมภูมิศิลาอายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นก็เล่าว่า
ตอนที่เกิดเหตุก็เลี้ยงหลานอยู่นะคะหนึ่งขวบสามเดือนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงหลานอีกสองคนวิ่งร้องโอดโอยกันมา
ถูกตัวต่อรุมต่อยมาขอความช่วยเหลือตรงมาทางคุณยายเนี่ยค่ะ
คุณยายก็พยายามจะช่วยนะให้หลบในมุ้งแต่ช่วยไม่สำเร็จนะคะ
สุดท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องพาหลานส่งโรงพยาบาล
แต่ดูเหมือนว่าไม่ทันอย่างที่บอกค่ะเสียชีวิตไปหนึ่งคนก็คือหลานสาวคนโตอายุหกขวบนะคะ
ส่วนน้องต้นแบบวัยสามขวบน้องก้านพลูหนึ่งขวบสามเดือนตอนนี้อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ
คุณหมอยังคงให้อยู่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่ายังคงต้องติดตามอาการอีกสักระยะหนึ่งอะค่ะต้องรีบส่งไหม ต้องรีบรักษาก่อนไหม ฝูงต่อนะวิ่งตามหลัง
เขาก็บ่นว่าแม่หนูเจ็บแม่หนูเจ็บ
เดี๋ยวให้ให้ต่อมันไปก่อน
แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า
หนูอยู่นี่ก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่จะออกไปก่อน

ทีนี้พอออกไปมันมันก็ตอมไฟ

เขาจึงได้ส่ง แต่

น้องก็บอกว่ายายหนูจะหายไหมยาย

น้ำ อยากให้เขาไป สวรรค์
ถ้าหนูตายไปเนี่ยถามนี่แหละเดือนนี้
บอกแม่ถ้าหนูตายไปหนูจะได้ไปสวรรค์ไหม
เขาจะทำป้าอย่างนี้บอกก็บอกไป
ลูกเพราะเราทำความดีเราต้องได้ไป
บอกว่าต่อหัวเสือเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษนะคือมันต่อยซ้ำได้หลายครั้งโดยที่ตัวมันไม่ตาย
อย่างที่เรารู้คือพึ่งเนี่ยถ้ามันต่อยเหล็กในมันหลุดออกแล้วมันตายอย่างเงี้ยต่อหัวเสือไม่ตายนะฮะ
แล้วพิษเนี่ยร้ายแรงมากนะครับท่านผู้ชมครับ
คือต่อหัวเสือจะมีเหล็กในอยู่ที่ก้นของมันนะครับ
แล้วก็ต่อหัวเสือหนึ่งตัวนี้สามารถที่จะต่อยได้หลายครั้งโดยที่ตัวมันไม่ตาย
แต่ว่าถ้าเป็นพึ่งแตนเนี่ยมันต่อยเสร็จปุ๊บมันตายเลย
ทีนี้เหล็กในของ ต่อหัวเสือนี้ก็จะมีพิษของมันนะครับที่ออกมากับเหล็กใน
พิษจะเป็นโปรตีน เป็นพิษคล้ายพิษงูเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะทำให้ร่างกายเนี่ย คนที่แพ้โปรตีนชนิดนี้จะแพ้
บางคนแพ้ถึงขั้นรุนแรง แล้วก็สามารถที่จะมีอาการเหมือนกับ
คนที่ แพ้ยาหรือแพ้สารเคมีชนิดรุนแรงมีอาการหายใจไม่ออก
ระบบทางเดินเลือดอะไรต่างๆหรือไตวายอันนี้ได้นะครับ
เหล็กในของต่อออกก่อนนะครับ
อาจจะใช้บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดสองใบมาแล้วก็
แล้วก็เว้นช่องว่างไว้กดลงไปตรงเหล็กใน
ทำให้มันโผล่แล้วก็ใช้ที่จัดเล็บดึงออกมา
จะทำให้พวกเหล็กในนี้ออกมาจากร่างกายเร็ว
ทำให้ปฏิกิริยาแพ้น้อยลง
อันที่สองก็ใช้พวกประคบเย็นนะครับ
อาจจะเป็นน้ำแข็งในตู้เย็นหรืออะไรเนี่ย
ประคบเพื่อป้องกันการสเปรดการลามของของพิษไป
ไม่ให้มีการบวมมากขึ้นนะครับอันนี้คือ
มาแล้วก็ดึงมันออก ไม่งั้นพิษมันก็ค้างอยู่ไง ใช่แล้วก็คือ
ปัญหาของน้องทั้งสามคนที่คุณยายเล่าไง
กว่าจะไปโรงพยาบาลมันใช้เวลานะคุณภาคภูมิ
คือตัวต่อมันมาเป็นร้อยหลบไปในมุ้งก็แล้ว
เอาที่นอนมาบังมาปิดเอาไว้ก็แล้ว
แล้วกว่าจะแบบหลบตัวต่อแล้วพาไปโรงพยาบาล